พาไปเที่ยวให้สบายจิตสบายใจกันบ้างดีกว่าค่ะ
ลงใต้กันไปเลยที่แห่งนี้ใบตองน่าจะเคยไปมาแล้วจังหวัดยะลา

นี่เขาบอกเลยว่าเตรียมให้คุณตื่นตาตื่นใจนะ

ทะเลหมอกไอเยาเวงจะสวยงามขนาดไหน

อยู่บริเวณจุดชมวิวทะเลหมอกอายเวง

อำเภอเบตงจังหวัดยะลา

บอกเลยว่าทั้งตะลึงไปแล้วก็สั่นเหมือนกันนะคุณ

เพราะว่าจุดชมวิวอยู่บนระดับความสูง สองพันสามสิบแปด ฟุตจากระดับน้ำทะเล
หรือว่าเป็นอาคารโครงสร้างเหล็กที่มีความสูงถึงสี่สิบห้าเมตรเออ
ไฮไลท์ของที่นี่ค่ะคือระเบียงทางเดินที่ยื่นออกไปจากฐานนี่แหละตรงที่เป็นพื้นกระจกเนี่ย
มีความยาวรวมประมาณหกสิบสามเมตร
ใครที่ขึ้นไปเนี่ยสามารถชมวิวได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
แล้วบอกเลยว่าไปที่นี่ฟินแน่นอนค่ะ

รับแสงแรกยามเช้าตรู่ของวันด้วย
ควบคู่กันไปกับชมทะเลหมอกอันงดงามแล้วไปได้ทั้งปีนะ
ทะเลสาบเขื่อนบางล้างก็เห็นนะ
สุดลูกหูลูกตาเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ถ้าคุณสายตาสั้นจะมองไปไม่เห็นถึงมาเลเซียแน่

อะยังไม่หมดถ้ามองลงไปเนี่ยคุณจะพบว่านอกจากพบกับความเสียวแล้ว
พื้นที่ยืนอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นกระจกใส
แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพราะว่ามันหนาทนทาน

ถือว่าเป็นการสร้างเสน่ห์สีสันแล้วก็ความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะ
และในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงทดลอง
ทดลองให้บริการหน่อยนักท่องเที่ยวไปเลยค่ะ
ไปกันฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วก็ล่าสุดเห็นว่ามีคนไปเที่ยวชมกันคึกคักมาก
โดยเฉพาะวันแบบนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย
นับรวมคุณ สามพัน คนต่อวันนะ
ส่วนวันธรรมดาลดน้อยลงมาหน่อยประมาณสัก สองพัน คน
ใครสะดวกวันไหนก็ไปกันได้เลย
สำหรับการใช้บริการค่ะเขาจะมีเจ้าหน้าที่แจกบัตรคิว
ไม่ได้ว่าเออขึ้นไปสามพันแล้วขึ้นไปแอร์กันอยู่บนนั้น
อัดไม่ต้องกังวลเจ้าหน้าที่เขาจัดระบบระเบียบให้
เป็นรอบรอบละเจ็ดสิบรอบละหนึ่งร้อยคนนะคะ
ถ่ายรูปให้เพลินสิบห้านาทีแล้วเปลี่ยนจุด

เพราะว่าคาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการช่วงตุลาคมนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวพอเริ่มเปิดให้แบบจริงจังเต็มที่เนี่ย

สำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศห้าสิบบาทเท่านั้นแหละ
ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็แค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังฟรีอยู่ไปกันได้ค่ะ
จริงคือตอนที่ฉันไปปีก่อน
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ไปตรงนี้เลย
คือขนาดว่าเราไปชมแบบทะเลหมอกแบบนี้นะ
ขนาดด้วยวิวทิวทัศน์ของมันคือมันสวยอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้พอมันมีสกายวอล์กรูปแบบใหม่
มันทำให้เป็นการเปิดมุมมองมิติใหม่ของการ

แต่จริงคือต้องบอกว่าจังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยแล้วอากาศดีมากนะ
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมไปเที่ยวในประเทศไทยกันได้ที่ท่องเที่ยวสวยเยอะแยะเลย